โชว์ไงโชว์ให้เด็กมันดู
เด็กก็ดูแล้วเด็กก็ช่วยด้วย
รักมากคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอเรื่องราวที่จังหวัดบุรีรำ
ที่มีวัตถุประหลาดบางอย่างหล่นลงมาใส่หลังคาบ้าน
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นอุกาบาท
อ่าวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้มาฝากด้วยคุณผู้ชมติดตามกันดูจ้ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมให้ดูก่อนนะภาพภาพนี้นะ
เป็นก้อนหินประหลาดลักษณะก้อนกลมแบบนี้ค่ะ
สีดำนินเลยมีรูพลุนด้วย
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตร

แล้วก็ไปโดนรั้วสังกษีที่บ้านของนายสำริดบุญเพ็งอายุหกสิบห้าปี
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
ตัวเขาเนี่ยบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นอุกาบาท
เขาก็เลยเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีแล้วไปเก็บไว้บนหิ้งพระ
เชื่อว่ามันเป็นสิริมงคลกับชีวิต
แล้วก็คาดว่าจะมีโชคมีลาบ
เนื่องจากเขาบอกตั้งแต่ที่ได้มาเจอมาเนี่ยนะ
ภรรยาเขาฝันดีแทบทุกคืนเลย

ส่วนชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะว่า
บ้านนี้มีก้อนอุกาบาทตกลงมา
ก็เดินทางมามาขอดูกันใหญ่เลย
พร้อมกับพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
บางคนบอกว่าแน่นอนจะต้องเป็นอุกาบาทและเป็นสิ่งดี
ที่จะทำให้เกิดโชคลาภต่อครอบครัวนี้
จะเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านด้วย
แต่บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยอุกาบาทตกลงมา
มันอาจจะเป็นรางร้ายกับหมู่บ้านหรือเปล่า

เพราะว่าไม่เคยมีใครพบเจอลักษณะลักษณะของหินแบบนี้มาก่อน
ซึ่งไม่รู้ ยังไม่แน่ใจด้วย ซ้ำว่าใช่ อุกาบาต จริงๆหรือเปล่า ไปประมาณก็เคย มันแปลกๆเนาะว่าตั้งแต่ ขี

แต่ว่าล่าสุดนายนัทพลวงรำอาจารย์สาขาภูมิศาสตร์
และภูมิสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ท่าน
ก็ออกมาเปิดเผยว่าจากการดูสภาพแล้วนะคะ
ดูสภาพทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า วัตถุจากนอกโลก
ส่วนจะเป็นวัตถุชนิดใด จะต้องเอามาทำการแยกแร่ก่อนค่ะ
ถึงจะสามารถระบุได้ว่าเป็นแร่ชนิดไหน
ส่วนเรื่องความเชื่อของชาวบ้านที่นำไปบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็อันนี้ไม่ได้ว่ากันถ้าไม่ผิดไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เป็นไร
แต่เขาแนะนำว่าไม่ไม่แนะนำให้เอาไปแช่ไว้ในน้ำแล้วเอามาดื่มกินนะ
ไม่ต้องเอาไปแช่ในน้ำมาดื่มกินแล้วคิดว่าจะสามารถรักษาโรค
ทั้งนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์จากภาพนะ
อาจารย์ดูจากภาพถ่ายนะทางโทรศัพท์มือถือเท่านั้น
แต่ทั้งหมดจะต้องเอามาพิสูจน์ตามขั้นตอน
ถึงจะระบุได้ว่าเป็นวัตถุจากนอกโลกจริงหรือไม่

เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครจะเอาไปบูชาคิดว่าเป็นสิริมงคล
ไม่เป็นไรไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เป็นไร
แต่ว่าอย่าเอาไปแช่น้ำแล้วเอาน้ำมาดื่มมาอุปโภคบริโภคนะ
มันอาจจะมีเชื้อหรืออะไรที่เรายังไม่สามารถตรวจสอบได้